คดีแรกนี้ที่เราจะพูดถึงคือคดีสลดใจที่เกิดขึ้น
กับนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร
ภาพในโซเชียลแล้วก็ภาพข่าวเผยแพร่ไปเยอะนะฮะ
เรื่องของไขควงที่เจาะทะลุกระโหลกศีรษะจนทำให้เสียชีวิต
ภาพนี้แหละเป็นภาพที่สำคัญเป็นภาพที่เป็นภาพเอ็กซาเรย์นะคะ
โหลกศีรษะของผู้ที่เสียชีวิตก็คือเป็นการตั้งคำถาม
หนึ่งถึงความโหดร้ายของผู้ที่ก่อเหตุนี้ขึ้น
ส่วนอีกหนึ่งทางก็คือเห็นใจน้องที่เสียชีวิตไปแล้วว่า
ในช่วงของการเกิดเหตุจะอดทนขนาดไหน
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้เป็นคนผิด
หรือว่าไม่ได้เป็นคนที่ทางกลุ่มผู้มาทำร้ายเนี่ย
คิดจะมาทำร้ายตั้งแต่ต้น แต่ถือว่าโดนลูกหลงเหมือนกันนะครับ ใช่

แล้วก็ความคืบหน้าจากทางด้านของคุณแม่แล้วก็คุณป้าของน้องเขาด้วยนะฮะ
วานนี้นะคะคุณแม่ของน้องปอนรวมทั้งคุณป้านี่ก็เปรียบเหมือนแม่อีกหนึ่งคน
เพราะคุณป้านี่ส่งเสียให้เรียนนะคะได้เดินทางเข้าพบตำรวจนะคะ
โดยบอกว่าพอใจในความคืบหน้าของคดีนะคะ
หลังจากที่ผ่านไปแล้วประมาณสิบกว่าวัน
โดยเชื่อว่าผู้บงการไม่ใช่คนร้ายกลุ่มนี้
เป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่ามีเพื่อนของน้องปอนี่มาเล่าให้ฟังนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาตอนนี้มอบตัวแล้วทั้งหมดครบ สิบแปด คนแล้วนะคะ
นางอารีรัฐชมโลกแม่ของนายเทียรพงศ์ถิติชาธิติฐาน
หรือว่าน้องปอนอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สี่
มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรี
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่น สิบแปด คน บุกหอพักในตำบล
ภรรยาใช้ไขควงแทงศีรษะจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
เดินทางไปที่สพชะอำพร้อมทนายความแล้วก็พี่สาวนะคะ
พร้อมติดตามความคืบหน้าของคดี
และไปเข้าพบพลตำรวจตรีสุรพงษ์ชัยจันทร์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรี
พลตำรวจตรีสมหมายรักษณะผู้บังคับการสืบสวน

โดยผู้เป็นแม่ของน้องปอนคือนางอรุณรักชมโลก
บอกแบบนี้ผมขออนุญาตถอดคำพูดของคุณแม่เข้ามานะ
บอกว่าจนถึงขณะนี้ครอบครัวยังไม่สามารถรับการเสียชีวิตของลูกชายได้
เพราะพฤติกรรมการก่อเหตุโหดร้ายทาบรุณมาก
คนร้ายใช้ไขควงแทงหลังลูกชายสี่แผล
แล้วก็คล่อมหลังใช้ไขควงแทงศีรษะเหล็กปักคาหัว
ก่อนเอาเท้ากระทืบจนมิดด้ามอันนี้คุณแม่พูดแบบนี้
คือเขาดึงพยายามจะดึงไขควงออกมาก็คือช่วงแรกแทงที่หลังใช่ไหมครับ

และแทงที่หลังคอตรงนี้ก็คือพยายามจะดึงออก
แต่พอดีว่าก้านไม่หลุดออกมา มันเป็นไขควงแบบถอดด้ามได้
ด้ามนี่หลุดแต่ก้านไขควงนี่ยังติดอยู่ก็เลย

คุณแม่บอกแบบนี้ถือเป็นการกระทำที่โหดร้ายเกินกว่ามนุษย์ธรรมดา
จะทำได้คุณแม่บอกแบบนี้

คุณป้านะคะก็คือนางอรุณีดีสุวรรณนี่บอกว่ารู้สึกพอใจ
สำหรับการทำงานของตำรวจนะคะ
เชื่อว่าผู้บงการไม่ใช่คนร้ายกลุ่มนี้
แล้วก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเพื่อนของน้องปอนด้วยค่ะ

ก็คือเป็นห่วงเพื่อนเพื่อนหลานนะคะ เพราะเขาก็มีอิทธิพลคือตัวการจริงๆมันไม่ใช่อะ จะบอกอย่างนี้แล้วกันว่าตัวการจริงๆที่ทำหลานเนี่ยค่ะไม่ที่ทำหลานที่ ไม่ใช่คน เขาทำโหดมากนะทำโหดไม่ใช่คือตัวการจริงๆ
ส่วนความคืบหน้าคดีผู้ต้องหาตอนนี้เข้ามอบตัวครบแล้วนะคะ สิบแปด คน
แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนของน้องปอนอีกสามคนนี้เข้าแจ้งความเพิ่มเติมค่ะ
ที่สถานีตำรวจภูทรชะอำนะคะ
พลตำรวจตรีสุรพงษ์ชัยจันทร์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า
คดีนี้ไม่หนักใจค่ะเพราะว่าตำรวจทำไปตามพยานหลักฐาน
ส่วนระยะเวลาขึ้นอยู่กับผลการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ที่จะออกมาแล้วก็จะเร่งทำคดีนี้ให้เร็วที่สุด
ยืนยันว่าไม่มีนายตำรวจโทรศัพท์มาพูดคุยเรื่องคดี
มีเพียงญาติของฝ่ายผู้เสียชีวิตที่เป็นตำรวจเหมือนกัน
ฝากให้ดูแลคดีนี้ด้วยความเป็นธรรมด้วยความยุติธรรมเท่านั้น

ตอนนี้น่าจะมีผู้บงการเป็นลูกคนมีสี
เป็นลูกผู้มีอิทธิพลที่ไม่ใช่อยู่ในกลุ่ม สิบแปด คนนี้อีก

ด้านนายวัฒนาเกาสันรองอธิการบดีฝ่าย
กิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรและนักศึกษาเดินทางไปมอบช่อดอกไม้
แล้วก็ให้กำลังใจที่ตำรวจภูทรชะอำ

บ่ายวันนี้นะคะพล ตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขันธ์ ครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะลงพื้นที่เองเลยนะคะ
ไปตรวจสอบสำนวนคดีค่ะ

คนหนึ่งถูกตีด้วยขวดนะแล้วก็ถูกเป็นปากฉลามขวดเนี่ยแทงนะครับ
สามคนก็มาฟ้องเหมือนกันนะฮะ

ทำร้ายร่างกายแล้วก็บอกว่ามีการข่มขู่ด้วยนะครับ
แต่ตำรวจตรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่พบนะ